เมื่อวานนี้กรมอุตุนิยมวิทยานะครับได้ออกประกาศฉบับสุดท้ายว่า
พายุโนรูเนี่ยอ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงแล้วนะครับ
แต่ยังปกคลุมภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนต้องเฝ้าระวังต่อไปอีก
หลายจังหวัดฝนยังตกรำคาญอยู่ครับคุณผู้ชมฮะ ที่จังหวัดตากฝนตกหนักครับ
คันดินกั้นน้ำแม่น้ำวังเนี่ยมันพังแล้วน้ำไหลเข้าท่วมพื้นที่ชุมชนนี่แหละครับ
ท่วมแบบนี้เลยท่วมแบบไหว้ได้อะนะฮะท่วมถึงคอเนี่ย
โอ้โหเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาครับเจ้าหน้าที่ก็เร่งช่วยเหลือชาวบ้านในพื้นที่หลังจากปริมาณน้ำมหาศาล
ไหลบ่าเข้าท่วมชุมชนบ้านเรือนของประชาชนยี่สิบหลังคาเรือนได้ครับ
ถูกน้ำไหลบากเข้าท่วมประชาชนเนี่ยติดอยู่ในบ้านสิบสองรายด้วยกันนะครับ
คุณป้าชี้เล่าเหตุการณ์กันใหญ่ ล่าสุดนะครับสถานการณ์ที่จังหวัดตากยังน่าเป็นห่วง
มีประชาชนได้รับผลกระทบ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบแปด ครัวเรือนแล้ว คาดว่าอีก สองถึงสาม วัน
ถ้าไม่มีฝนตกลงมาสมทบระดับน้ำคงจะลดลงอย่างต่อเนื่อง
ซึ่งต้องใช้เวลาเป็นสัปดาห์นะฮะกว่าระดับน้ำในแม่น้ำวังอะ
จะเข้าสู่ภาวะปกติ ขยับไปที่บุรีรัมย์ครับชาวบ้านแล้วก็นักเรียนในพื้นที่บ้านโนนสว่าง
อำเภอกระสัง นั่งเรือท้องแบนฝ่าน้ำท่วมสูงสองเมตรมา
ท่ามกลางสายฝนมาเนื่องจากแม่น้ำชีนะคุณผู้ชม
มันเอ่อเข้าท่วมบ้านเรือนกว่า สี่สิบ ครัวเรือนครับถนนถูกตัดขาด
ไม่สามารถใช้รถสัญจรได้แล้วสี่วันแล้วคุณผู้ชมเนี่ยฮะ
ต้องมาแบบนี้นี่นี่ต้องมาแบบนี้ ก็ชาวบ้านบอกว่า ค่ะ
ที่ผมเคยนำเรียนฮะ ข้าวสารอาหารแห้งแต่อย่าลืมอะไร
อย่าลืมนมเด็กฮะ นมผงเด็กเล็ก นม ยู เอช ที ถุงดำให้เขาขับถ่าย
รวมถึงผ้าอนามัยให้สุภาพสตรีด้วยนะครับแล้วขอเพิ่มเรืออีกลำสองลำได้ไหม
เพราะตอนนี้มีลำเดียวไม่พอเพราะบางจุดเนี่ยน้ำท่วมสูงกว่าหกเมตร
ค่อนข้างจะเสี่ยงอันตรายครับกังวลว่าเดี๋ยวน้ำมันจะสูงขึ้นอีก
ไปที่โคราชครับนครราชศรีมาเมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมาครับ
ปริมาณน้ำจากเขื่อนลำพระเพิงอำเภอปักธงชัยไหลเข้าท่วม
บ้านโนนคอยอำเภอจักราชแล้วน้ำท่วมสูงประมาณหนึ่งเมตรกว่าๆฮะ
น้ำเนี่ยจำนวนมากนะครับไหลเข้าท่วมพื้นที่นาข้าว
โรงงานในเขตสมาคมพัฒนาประชากร เจ้าหน้าที่เอาเรือท้องแบนนะครับ
ลำเลียงคนงานออกจากโรงงานเป็นการเร่งด่วน โดยในกลุ่มโรงงานแห่งนี้นะครับ
มีคนงานกว่า เก้าร้อย คนทีเดียว หัวหน้าจุดหน่วยกู้ภัยฮุกสามหนึ่งจุดจักราช
เล่าบอกว่าโอ้โหพี่น้ำมันมาแรงมาก
เจ้าหน้าที่ต้องช่วยกันขนย้ายสิ่งของแล้วก็อบพยพคนออกจากพื้นที่
ซึ่งปริมาณน้ำยังเพิ่มสูงขึ้นสูงขึ้นนะฮะต้องเฝ้าติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด
ขยับไปที่มหาสารคามครับฝนตกหนักอย่างต่อเนื่อง
เขื่อนอุบลรัฐนะครับก็ปล่อยน้ำเพิ่มมากขึ้น
ทำให้วรรณอุทยานโกสัมพี ที่อำเภอโกสุมพิสัย
ติดลำน้ำชีนะฮะเนี่ยติดลำน้ำชี
เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของลิงแสมสีเทาและสีทอง อืม
ที่มีมากที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โอ้โฮ เนี่ยค่ะ
น้ำมันท่วมเต็มพื้นที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันขึ้นมาเกาะอยู่แบบนี้ฮะ
อืม ขึ้นมาเกาะอยู่แบบนี้เลย ลิงเกือบ แปดร้อยตัวครับ ลิงก็ อพยพ อืม
ลิงสมัยมันอพยพนะครับไปอยู่นอกเขตอุทยานอ่าอ้าว
โอ้แต่ คราวนี้มันจะมาอยู่กับคนสิคะ ใช่ไหม อืม โอ้โหนี่สิ ฮะนี่สิครับ
ถ้ากัดเข้าไปแล้วยุ่งกันใหญ่ฝากเตือนประชาชนนะครับ
ใกล้วรรณอุทยานนะครับว่าลิงอาจสร้างความเดือดร้อนให้ท่านได้แหละ
ในห่วงเวลานี้ อีกจังหวัดที่ฝนตกหนักคือสุพรรณบุรีครับ
คุณผู้ชม มูลนิธิเสมอกันสุพรรณบุรีขอความช่วยเหลือจากโรงพยาบาลเจ้าพระยายมราช
ให้มาช่วยรับผู้ป่วยติดเตียงไปส่งที่บ้านหน่อยนะครับ
พื้นที่อำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรีซึ่งพื้นที่ดังกล่าวนะครับ
น้ำท่วมสูงกว่าหนึ่งเมตรเจ้าหน้าที่ต้องนำผู้ป่วยติดเตียง
โอ้โหคุณผู้ชมหลายขั้นตอนน่าเห็นใจเอาลงเรือก่อน
แล้วก็เข็นลุยน้ำเข้าไปส่งถึงบ้าน มอบข้าวสารให้ไปไข่ไก่
น้ำดื่มเพื่อเป็นการช่วยเหลือเบื้องต้นโอ้โหดูสิครับ โอ้โห
ฝนตกหนักติดต่อกันหลายวันแล้วนะครับแล้วระดับน้ำ
น้ำเอ่อเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนในเขตพื้นที่ต่างๆนะครับ
กว่าร้อยถึงร้อยห้าสิบหลังคาเรือนแล้ว
ต้องใช้เรือสัญจรในการเข้าออกหมู่บ้านครับ